คุณผู้ชมไปดูควันหลงงานลอยกระทงกันหน่อย

ลงทางผิดคิดว่าการกระทำแบบนี้มันจะเด่นมันจะดัง
แต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นคดีความนะคะ

จุดพลุนับร้อยนัดยิงใส่สุนัขยิงใส่หมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเป็ดขอนแก่นนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มคนที่ลงมือก่อเหตุได้แล้ว
คุณผู้ชมแต่ว่าพาไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
ตอนนี้ครับใช่แล้วผมได้ยัดพลุอันนี้นะฮะ
ใส่เข้าไปในนี้นะครับจำนวนสิบแท่งด้วยกันนะ

ซึ่งใช้แล้วมันมี หนึ่งพัน นัดเลยนะฮะ
วันนี้เราจะยิงพลุ หนึ่งพัน นัดด้วยกันนะครับ
ดูสิแล้วเขาทำเหมือนยิงปืนกลบนรถถังอะไรเงี้ยนะ ปังปังปังปังปังปังดูสิ เออเออเออดูสิ เจ้าหมาโอ้ คือคุณสนุกอะแต่ว่าหมาเนี่ยมันไม่สนุกด้วย แล้วตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเขา เอาดู สิโอ้โหโดนเต็มๆเลยอะ

ยูทูบเบอร์นะคะหลังจากที่ตำรวจ

แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะได้ค่าตอบแทนจากยอด
คนที่เข้าไปดูเนี่ยหลักแสนบาทนะคะหลักแสนบาท ใช่ ล่าสุดคลิปนี้เนี่ยมีรายได้หลักแสนบาทค่ะ ส่วนปืนที่ยึดมาได้
เนี่ยนายเต้คนก่อเหตุอ้างว่าเป็นปืนของคุณแม่ ซึ่งก็เคยเอาอาวุธปืนเหล่านั้นเนี่ยไปยิงแล้วก็ทำคลิปเผยแพร่มาแล้วแต่ก็ลบไป เอาล่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์
สอนใจนะสำหรับคนที่ชอบทำอะไรเพี้ยนๆตำรวจมีการแจ้งสามข้อหาคือทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร ครับ
จุดและปล่อยพลุโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต รวมๆแล้วนะคะนายเต้ จาก ครับ
ที่คิดว่าสนุกเนี่ยเจอโทษเข้าไปสูงสุด ห้า ปีนะคะแล้วก็ปรับสูงสุดเนี่ย หกหมื่น บาท
รายได้จากการทำยูทูปเนี่ยเห็นบอกว่าหลักแสนก็เอามาจ่ายค่าปรับซะ

ไม่ได้เนอะ ก็ผิดตามกฎหมายนะครับ